สำหรับการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินกระบี่
นะครับคุณผู้ชมเขาบอกว่าเป็นการเดินหน้าตามโครงการพัฒนา

จริงแล้วแผนนี้ก็คือจะต้องเริ่มตั้งแต่ปี ห้าแปด แล้ว
แล้วก็เรื่อยไปกินระยะเวลาประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ ปีโดยประมาณ
แต่ตอนนี้ความคืบหน้าคือล่าช้าไปแล้วประมาณสักสองปีด้วยกันนะครับ
ล่าสุดเนี่ยกฟผบอกว่าประกาศเดินหน้าโครงการนี้
แล้วคัดณขณะนี้เองอยู่ระหว่างขั้นตอนของการ
มั่นใจว่าจะทำให้ประชาชนนั้นได้รับผลประโยชน์จากโครงการนี้อย่างแน่นอน
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับจะต้องเดินหน้าโครงการด้วยความระมัดระวัง
แล้วก็จะต้องทุกอย่างดำเนินการตามกฎหมาย
โดยนายสหรัฐบุญโพธิภักดีรองผู้ว่าการประจำสำนักผู้ว่าการ
แล้วก็โฆษกการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผนะครับ
บอกว่าจะเดินหน้าโครงการโรงไฟฟ้าถ่านหินกระบี่ขนาด แปดร้อย เมกะวัตต์
หลังจากที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือว่ากพช.
ซึ่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นประธานเพิ่งมีมติเห็นชอบโครงการไปนะครับ
ซึ่งก็จะบริหารจัดการพื้นที่โครงการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด
แล้วก็จะให้เกิดกระบวนการมีส่วนร่วมกับประชาชนด้วย
เพื่อจะสร้างความเข้าใจแล้วก็ยอมรับก่อนจะเริ่มดำเนินโครงการ
รวมทั้งจะนำข้อเสนอของคณะกรรมการไตรภาคีเนี่ยมาประกอบการพัฒนาโครงการด้วย
ตอนนี้นะครับโครงการอยู่ระหว่างขั้นตอนการพิจารณารายงานการวิเคราะห์
จากคณะกรรมการผู้ชำนาญการและคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ
ถ้าหากว่าผ่านความเห็นชอบ
จะเสนอต่อคอรมอพิจารณาอนุมัติโครงการต่อไป
โดยการดำเนินงานตามข้อสรุปของคณะกรรมการไตรภาคีกฟผบอก
ว่าเดี๋ยวจะดำเนินการให้ครอบคลุมทุกด้านครับ โดยเฉพาะการ
ส่งเสริมการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานทดแทนในพื้นที่ภาคใต้
รวมไปถึงขยายเขตพื้นที่กองทุนพัฒนาชุมชนรอบโรงไฟฟ้า
ให้เกินกว่ารัศมี ห้า กิโลเมตร จากเดิมครอบคลุมพื้นที่ตำบลปกา
และก็คลองขนานนะครับ จะขยายเป็นครอบคลุมพื้นที่ตลอดเส้น
ทางขนส่งถ่านหินในตำบลเกาะศรีบอยาและตลิ่งชันทำให้
ประชาชนในพื้นที่อีกประมาณ สามพันสามร้อยยี่สิบ ครัวเรือนเนี่ยจะได้รับประโยชน์จาก
กองทุนพัฒนาชุมชนรอบโรงไฟฟ้าเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต
ด้านต่างๆด้วยนี่คือสิ่งที่กฟผ.บอกโดยโครงการโรงไฟฟ้า
ถ่านหินกระบี่เป็นส่วนหนึ่งของแผนพัฒนากำลังการผลิตไฟฟ้า
แผนจ่ายไฟฟ้าเชิงพาณิชย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งปัจจุบันนี้โครงการ
นี้ก็ล่าช้ากว่าแผนมาประมาณ สอง ปีแล้วนะครับ